มาดูหมูป่าแสนรู้ที่จังหวัดกำแพงเพชร

กำแพงเพชรเช้านี้อากาศกำลังดีไม่หนาวไม่ร้อนค่ะ

ก็ไปดูหมูป่าแสนรู้เดินตามพระสงฆ์บินทบาท
ที่ออกปริวาสที่จังหวัดอ่างทองนะครับ
สร้างความประทับใจให้แก่คนที่พบเจอเจ้าหมูป่าตัวนี้ฮะ Ba-ba-doo-loo-lee-la-la, ba-ba-doo-loo-lee-la-la, ba-ba-doo-loo-loo-la, ba-ba-da-dee-da-day, ba-ba-doo-loo-lee-la-la, ba-ba-doo-loo-lee-la-la, ba-ba-doo-loo-loo-lee-la, ba-ba-da-dee-da-dee, ba-ba-dee.
นี่คือเจ้าใหญ่และเจ้าเล็กผมตั้งชื่อให้เขาเอง

สองตัวนี้นะครับเป็นหมูป่าที่เดินตามนะครับ
พระสงฆ์ที่เดินบินทบาทภายในตลาดเกษตรสุวพันธ์
ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
เป็นความรักความผูกพันระหว่างหมูป่าและพระสงฆ์
ที่ตามติดกันเป็นเงาตามตัวนะครับ
หลังจากที่พระสงฆ์ท่านได้เดินทางมาจากจังหวัดกำแพงเพชรนะคุณ
เพื่อจะมาปริวาสที่วัดต้นสนจังหวัดอ่างทอง
โดยมีชาวบ้านที่ออกมาใส่บาทต่างประทับใจ
ความน่ารักแสนรู้ของเจ้าหมูป่า
ทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่นี้นะครับที่เดินตามพระบินทบาท
คล้ายกับเป็นลูกศิษย์วัดเลยนะคุณนะนะครับ
โดยพระวิชัยอภิวัตโนพระลูกศิษย์วัดจิตมาศ
ตำบลวังมหาแหอำเภอขานุวรรลักษบุรี
จังหวัดกำแพงเพชรบอกว่าท่านบวชมาแล้ว สิบเก้า พันศา
ที่ผ่านมาได้นำหมูป่ามาเลี้ยงไว้หนึ่งตัว
ตั้งชื่อว่าเจ้าฤทธิ์เป็นหมูป่าที่ฉลาดแสนรู้และก็เชื่องมาก
เวลาเดินทางไปไหนก็จะพาไปด้วยทุกครั้ง
แต่เจ้าฤทธิ์ได้ตายไปนะครับ
แต่ยังมีหมูป่าอีกหนึ่งตัวที่เลี้ยงไว้อยู่ภายในวัด
ชื่อว่าเจ้าล้านอายุสามปี
นำมาเลี้ยงแทนแล้วก็พาไปไหนมาไหนด้วยทุกที่เหมือนกัน
ต่อมาได้มีชาวบ้านนำหมูป่ามาถวายเพิ่มอีกหนึ่งตัว

เจ้าล้านแล้วก็เจ้าแสนทั้งสองตัวเป็นหมูที่ฉลาดแสนรู้
แล้วก็เลี้ยงมาด้วยความเมตตาจนกลายเป็นความผูกพันนะครับ
สำหรับเจ้าล้านนั้นทางเจ้าอาวาสวัดเจดีหอย
จังหวัดปฐุมธานีจะรับไปเลี้ยง
เมื่อเสร็จจากงานปริวาสที่วัดต้นสน
วิชัยก็จะนำเจ้าล้านหมูป่าแสนรู้
ตัวนี้ไปถวายให้กับเจ้าอาวาสวัดเจดีหอยต่อไป